ไปดูเรื่องราวของเกมอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับสำหรับเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสิน
หรือว่าเจชนะทิพย์นะครับเดินทางกลับมาถึงไทย
พร้อมกับคอนโซเรซัปโปโรต้นสังกัดจากเจลีกของญี่ปุ่น
ก็เดินทางนะครับจากสายการบินเจแปนแอร์ไลน์นะครับ
มาถึงประมาณตีห้าที่ผ่านมานี่เอง เจก็ไปค้าแข้งที่เจลีกนะครับ
ประเทศญี่ปุ่นที่หลายคนทราบกันไปเก็บตัวได้ประมาณหนึ่งเดือน
สีหน้าสดใสทักทายสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลชาวไทยอย่างเป็นกันเอง
เจบอกนะครับคิดถึงประเทศไทยมากคิดถึงแฟนบอลชาวไทยนะครับ
ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ติดตามผลงานของต้นสังกัดเมืองทอง
แล้วก็ทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้จะขอเต็มที่นะครับตลอดทั้งเกม
และจะตื่นเต้นมากที่ได้สวมเสื้อทั้งสองทีมลงสนามคนละครึ่งเวลา
ซึ่งเวลาบ่ายสามโมงเย็นจะมีการแถลงข่าวเกมนี้อย่างเป็นทางการครับ

เดี๋ยวฟังเจพูดถึงบรรยากาศในการกลับมาถึงไทยหน่อยครับ

ก็ก็คิดถึงครับแต่ก็ ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ แฟนแฟนบอลอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็
ดูอบอุ่นครับก็ เชียร์อยู่ทางนู้นครับ
ไม่ว่าจะเป็นบอลทีมชาติไทยแล้วก็เมืองทอง

คิดถึงแฟน แฟนบอล แฟนบอล
แต่ว่าคุณเมพิชนาธิก็ไปนะครับไปหามาก่อนที่จะเดินทางกลับมานี่แหละ
ครับนี่ผมเห็นถุงขนมอะไรแว๊บเนี่ย
ตาไวมากเลยนะคุณสืบสกุล
น่าจะเป็นขนมเพราะว่าจริงๆคือเจเข้าแคมป์ทีมชาติไทยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ขนมเท่านั้นแหละ

ชอบกินขนมมากครับก็เดี๋ยวของพวกนั้นเดี๋ยวไปซื้อกลับมาเที่ยวหน้าก็ได้ขนมขนมเนี่ยอาจจะยังคิดถึงอยู่
เพราะว่าเป็นสิ่งของสิ่งแรกที่ทานได้
แต่จริงอาหารญี่ปุ่นกับอาหารไทยผมว่าวัฒนธรรมมันคล้ายว่ามันมีอยู่แล้วในบ้านเรา

แรกที่คุณเจไปเขาก็ลุยกินอาหารญี่ปุ่นเลยนะ

ลงเล่นทั้งสองทีมแน่นอนสำหรับชนะทิพย์สงกระสิน
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสด
วันพรุ่งนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบ นาทีนะครับ

แล้วก็ช่วงท้ายจะมีบรรยากาศการฉลองแชมป์รับถ้วยแชมป์ไทยลี
ดูการที่ผ่านมาของทางเมืองทองยูเนเต็ดด้วยครับ